คุณผู้ชมคะข่าวนี้หลายคนแบบโอ้โหเศร้าอะสงสาร

เจ้าแพนด้าช่วงอะค่ะทูตสันตวไมตรีไทยจีนที่อยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่
ฉลองอายุสิบเก้าปีไปเร็วนี้
คือหลายคนรู้สึกผูกพันกับมัน
เพราะว่าเราติดตามมันตั้งแต่มันเดินทางมาถึงประเทศไทย

แล้วเรารู้สึกใกล้ชิดกับมันมากเหมือนเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว

เปิดมาเรากินข้าวพร้อมกัน
เราเล่นพร้อมกันเรานอนพร้อมกันอย่างนี้

เนี่ยค่ะนายวุฒิชัยม่วงมันผู้มนุยการสวนสัตว์เชียงใหม่บอกว่า
เจ้าแพนด้าช่วงช่วงอายุสิบเก้าปี
ที่อยู่ในส่วนจัดแสดงหมีแพนด้าที่สวนสัตว์เชียงใหม่
ตายแล้วเมื่อช่วงสี่โมงครึ่งที่ผ่านมานะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่และทีมสัตวแพทย์
อยู่ระหว่างการวิเคราะห์ถึงสาเหตุการตาย
แถลงข่าวอย่างเป็นทางการพรุ่งนี้
คาดว่าสักสิบโมงเช้าจะมีการแถลงข่าวค่ะ
เมื่อหกสิงหาคมคุณผู้ชมสวนสัตว์เชียงใหม่
ฉลองครบรอบสิบเก้าปีให้กับแพนด้าช่วง

พี่เลี้ยงแพนด้าเขาตกแต่งเป็นเค้กน้ำแข็งอะ
มีแอปเปิลแครอทหน่อไม้เนี่ยเป็นของโปรดไง
ก็อร่อยวันเกิดของเจ้าช่วงช่วง

ช่วงเป็นแพนด้าเพศผู้นะคะ

ศูนย์วิจัยและอนุรักษ์แพนด้ายักษ์
เขตอนุรักษ์วู่หลงเมืองเฉินตู
มณฑลเสฉวนของจีน
เกิดจากแพนด้าเพศผู้ที่ชื่อชิงชิง
แพนด้าเพศเมียที่ชื่อไปแฉวนะคะ
เมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกทางการจีนเนี่ย
ส่งมาส่งแพนด้าช่วงกับแพนด้าลินหุ้ย
ให้ทางไทยยืมจัดแสดงในฐานะทูตสันตวไมตรี

แพนด้าทั้งสองตัวอย่างดี
มีลูกหนึ่งตัวคือลินปิง
ลินปิงเนี่ยถูกส่งกลับจีนไป
เมืองเฉินตูมณฑลเสฉวนที่จีน
เราก็รักเจ้าแพนด้า
ทุกตัวที่อยู่ที่บ้านเรามันน่ารักด้วย
แล้วก็แบบเรารู้สึกใกล้ชิดผูกพัน
เดี๋ยวรอฟังนะคะพรุ่งนี้สิบโมงสวนสัตว์เชียงใหม่จะแถลงนะคะ
ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเพราะหลายคนอยากรู้
คือก่อนหน้านี้ไม่มีรางสังหรณ์อะไรเลยไง
ว่าป่วยว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่

แล้วจริงแล้วช่วงอยู่ในส่วนจัดการแสดง
ไม่ได้ให้บุคคลภายนอกเข้าไปนะ
ก็เลยไม่รู้ว่าช่วงเป็นอะไรนะ